สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะก็มีข่าวด่วนเลยนะครับ
ที่ก่อนที่เราจะเข้ารายการนะฮะมีเหตุเพลิงไหม้นะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับที่มีข่าวที่ส่งกันเข้ามาตอนนี้
เดี๋ยวเราจะเกาะติดไปเรื่อยนะครับในเบื้องต้น
เห็นบอกว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ
เท็จจริงยังไงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ

ที่แยกราชประสงค์นี่แหละตอนนี้ก็กำลังดับเพลิงอยู่
แต่ข่าวล่าสุดเขายังเขาส่งไปเรื่อยยังไม่มีสรุปอะไร

แสดงว่ากำลังอยู่ในเหตุการณ์
ครับในระหว่างที่เรากำลังนำเสนอรายการอยู่
คุณผู้ชมท่านใดทราบข้อมูลเบื้องต้น

จะได้รู้นะครับว่ามีเหตุอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ

ก็จะได้มีการนำเสนอเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ

เนี่ยครับเป็นภาพบรรยากาศสดเลยนะครับ

นี่คือที่บริเวณเซ็นทรัล เวิลด์ โรงแรม
ก็เป็นทางที่ที่จะทะลุมาที่พารากอนได้อะคุณ

อพยพคนออกจากเซ็นทรัลเวิลกันแล้ว

ใครที่พอจะทราบเรื่องราวส่งเข้ามาได้

ฉันตามเรื่องตามดับเพลิงอยู่นะ

บขศคาดวันนี้มีคนเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ

เท่าไหร่ฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นคนนะฮะ

เดี๋ยวก่อนก่อนกลับบ้าน อันนี้ในในห้างอันนี้ในห้างนะคะ

เนี่ยครับเริ่มมีการอพยพคนออกแล้ว
ก็แต่ตรงถนนติดมากไงหนุ่ม

เนี่ยนะฮะก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยแล้วกันนะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับนายจิรศักดิ์เยาวัชสกุลนะฮะ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดบขศเนี่ยนะครับ
เปิดเผยว่าในวันนี้นะครับบขศได้เพิ่มเที่ยววิ่งรถโดยสาร
ทั้งรถบขศรถร่วมนะครับรถตู้
เพื่อรองรับประชาชนในเที่ยวขาไปนะครับ
จากปกติวันละประมาณ ห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เที่ยว เท่านั้นเอง
เพิ่มขึ้นเป็นนะฮะอีก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง เที่ยวรวมเป็นแล้วเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เที่ยวนะครับ
ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ส่วนข้อมูลการเดินรถนะครับบริษัทต่างแล้วก็รถร่วมเนี่ยนะฮะ
ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าเมษายนนะครับบขสได้จัดเที่ยววิ่งรถโดยสารนะฮะ
รองรับประชาชนในเที่ยวไปนะฮะประมาณ
โทษนะฮะ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า เที่ยวคุณผู้ชมครับ

ซึ่งจะรองรับผู้โดยสารเดินทางนะจำนวนทั้งหมดเนี่ย แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหก

วันหยุดหกวันบางคนหยุดไปแล้วนะฮะวันนี้

ขาออกกรุงเทพนี้จะแน่นเชียวถนนจะแน่นอยู่
แต่ถ้ามุติใครอยู่กรุงเทพนะถึงแม้คุณจะไม่ได้ไปเล่นน้ำอยู่ที่เอ่อ
ศรีลมแต่เขาน่ะมีงานของกรทมจัดตรงสวนลุม
ชื่อว่านุ่งโจงห่มสบายก็จะมีตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะ

ใช่ค่ะ ดิฉันจะไปทำงานอยู่ที่นั่นค่ะสองวันไทยอินนะคะ
แต่งสิแต่งฉันต้องแต่งสิคะก็ต้องนุ่งโจงห่มสบาย
ก็มีตั้งแต่พรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็งานจะมีไป สิบสาม สิบสี่

มีผู้เสียชีวิตกระโดดจากอาคาร
หนีไฟว่าอย่างนั้นนะฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้คือข่าวที่มีการส่งกันเข้ามา
ใครที่พอจะมีข้อมูลข้อเท็จจริงยังไง
ฝากส่งมาหน่อยเพราะเราดำเนินรายการอยู่ในนี้
เราไม่ทราบจริงหรือเดี๋ยวทางทีมของไทยรัฐ
คงจะกำเกาะติดสถานการณ์อยู่นะรอสักครู่ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกปีจะต้องมีโพลวันสงกราน
ว่าเราอยากจะรดน้ำดำหัวใครมากที่สุด
ปีนี้แน่นอนนะคะมีทั้งฝ่ายการเมืองแล้วก็ฝ่ายบันเทิงด้วยนะฮะ
ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัย
หอการค้าไทยหรือหอการค้าโพล
ก็บอกว่าผลสำรวจความเห็นของประชาชนนะฮะตัวอย่างทั้งหมดคือ หนึ่งพันสองร้อยสอง ตัวอย่าง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง ห้า เมษายนเนี่ยระบุว่าบุคคลสำคัญคนใดที่คนไทยต้องการรดน้ำดำหัว
ในช่วงเทศกาลสงกรานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้มากที่สุด
ผลปรากฏออกมาแล้วนะคะอันดับหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้
นอกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
อันดับสองเป็นพ่อของฟ้านะคะนายธนาครธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
อันดับสามค่ะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ส่วนบุคคลในวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ
ฝ่ายที่จะเป็นอันดับหนึ่งฝ่ายชายนั้นครองอันดับมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย

อันนี้มาแรง

บอยปกรณ์น่ะบอยกรมาอีดีใจ

แต่แล้วน้ำหัวนี่คือประยุทธ์ธนาธรแล้วก็ทักษิณเนี่ยสามคนนะคะ
ส่วนคุณฝ่ายหญิงนะคะก็แน่นอนค่ะ
อันดับหนึ่งเป็นใครไม่ได้ดอกยายาอุรัสยาสเปอร์บัน
อันดับสองนะคะอเจ้ามาเบล่ารานี
อันดับสามอ้ำพัชราภาคนนี้ก็ไม่เคยตกเทรนด์ไปไหนเลย
ไม่ว่าจะมีละครหรือไม่มีอ้ำจะต้องอยู่หนึ่งในห้าตลอด

เมื่อกี้สวยเนอะเมื่อกี้จำไม่ได้เลย

คนที่ดังต่อจากเรนูก็มีเมาส์ไง
ให้เรียกว่าคุณ อย่ามาเรียกอีให้เกียรติเมา
ไม่ใช่พี่ไล่เหรอนางพิมพ์อะไรนะพี่ไล่หรือพิมพ์

เขาเมาส์นี่เขาแบบว่าคนก็พูดถึงเยอะเหมือนกัน

เป็นคนที่ใสที่สุดในในเรื่องเพราะว่าได้เรื่องอะไรมาก็พูดออกไป
ไม่มีไม่มีเก็บไม่มีกัก แน่ สาระ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะคะ
ของรัชกาลที่เก้าซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะคะ
เมื่อวานวันที่ เก้า เมษายนเนี่ยนะคะนายอำนวยปรี ปรีมนวงศ์
อธิบดีกรมธนารักษ์เปิดเผยว่ากรมธนารักษ์
คาดว่าจะทยอยเก็บเหรียญกระสาปที่รุ่นเก่า
หรือว่าเหรียญกระสาปรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ออกจากระบบการใช้งานภายในสิบปี
ซึ่งปัจจุบันนี้มีเหรียญเยอะมากเลยนะ

ในระบบราว สามหมื่นสามพัน ล้านเหรียญ
หรือว่าคิดเป็นมูลค่าก็คือ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
โดยเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็อันนั้นเนี่ยมากที่สุดอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ส่วนเหรียญอื่นเนี่ยก็จะแบบว่ามีจำนวนแบบว่าคละเข้ากันไปตามระบบนะคะ
ทั้งนี้จะมีการปล่อยให้เหรียญหมดสภาพ
อายุการใช้งานเนี่ย ไปเองเลยนะภายในห้าปีนะฮะ
จากนั้นเนี่ยปีที่หกเนี่ยถึงจะเริ่มนะฮะ
ผลิตเหรียญรุ่นใหม่เนี่ยของรัชกาลที่สิบนะเข้ามาใช้ทดแทนนะ
ก็ทำให้ภายในสิบปีจะเหลือเพียงเหรียญกระสาปของรัชกาลที่สิบ
เพียงรุ่นเดียวใช้หมุนเวียนในระบบของการเงินของประเทศค่ะ
สำหรับเหรียญรุ่นเก่าที่ทยอยเก็บเนี่ยนะคะออกจากระบบนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็จะไม่มีการนำกลับมาใช้อีกเลยนะคะแต่จะนำไปหลอมทำลายนะคะเป็นโลหะชำรุด
เพื่อที่จะขายต่อให้กับภาคอุตสาหกรรมก็สำหรับใช้ในเรื่องของเป็นวัตถุดิบนะฮะ
กรมธนรักษ์เนี่ยนะเขาก็จะผลิตเหรียญกระสาบเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในระบบเนี่ยนะ
ราวประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ล้านเหรียญนะฮะ
แต่ก็มีเหรียญที่ศูนย์หายไปเนี่ยถึงประมาณ สองพัน ล้านเหรียญกันเลยทีเดียว
เพราะว่าประชาชนเนี่ยมักจะเก็บเอาไว้เองบ้างหรือว่าอยู่ในตู้รับบริจาคบ้าง
อันนี้นะตามวัดอย่างเงี้ยฮะอย่างไรก็ดีเนี่ยยืนยันว่า
กรมธนลักษณ์เขาก็จะยังมีกำไรจากการผลิตเหรียญ
ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปี มีกำไรเขาเอามาขายเหรอ?
เขาไม่เอามาขายเขาก็เป็นการหมุนเวียนเอาเงินทองในพระคลัง มาใช้ อืม นะฮะ
เอาละครับตอนนี้เรามีภาพนะครับ อัปเดตล่าสุดนะฮะ จากแหล่งข่าว มาใหม่แล้วเหรอคะ
บางส่วนที่ส่งมาให้นะครับเป็นเหตุไฟไหม้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ

ยังไม่หยุดนะคุณ นี่ไงนี่ไงลานจอด ไม่ลานนะพี่
เห็นเลยเหรอ เราไม่แหลกไหลเลยอะ

ตอนนี้อยู่บริเวณด้านหลังของอาคารเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ รถ
ส่งของนะคะที่ รถเข้าออกส่งของที่
ภายในด้านในนะคะก็จะ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็กำลังอพยพนะคะ
ที่อยู่ภายในอาคาร คุณผู้ชมครับ เหมือนระเบิด
อะไรสักอย่างนะคุณหนุ่มนะ ไปแรงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
อันนี้ที่เราเห็นคือเปลวไฟตรงนู้น
แต่ว่าที่เป็นควันเนี่ยครอบคลุมไปทั้งหลังคา
แต่ว่าตรงข้างหน้านั่นคือคือห้าง
น่าจะออกมาจากข้างในนะ ไฟน่าจะดันมาจากข้างใน ใช่อันนี้ใช่ค่ะ

ขณะนี้เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงนะครับกำลังเร่งดำเนินการแล้วก็อพยพประชาชนนะครับคุณผู้ชม
สาเหตุนะฮะก็กำลังมีการตรวจสอบกันอยู่
เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาครับโดยศูนย์ดับเพลิง หนึ่งเก้าเก้า ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ที่บริเวณโรงแรมชั้น แปด ครับ
และกลุ่มควันนั้นค่อนข้างจะหนาแน่นครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงบรรทัดทองระดมดับเพลิงนะครับจากทุกหน่วยเร่งกันช่วยดำเนินการดับไฟและเร่งอพยพประชาชน
ขณะเกิดเหตุครับประชาชนในอาคารนั้นพยายามหนีออกมาจากตัวอาคารโดยการกระโดดลงมาที่พื้นด้านล่าง
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเบื้องต้นนะครับมีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายนะครับคุณผู้ชมครับ
แสดงว่าเป็นอาคารปิดน่ะหนีออกไปทางอื่นไม่ได้
ช่วงหน้านะคะ อุกกาบาตอันใหญ่มากค่ะตกที่รัสเซียทะลุพื้นน้ำแข็งซึ่งเป็นน้ำแข็งถาวรของรัสเซียพี่มันมาอีกแล้วนะคะสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ายังไงฮะ
เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อร้อยปีก่อนมาซ้ำที่อีกเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ

อันนี้จากข่าวของจสร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะนำเสนอเป็นช่วงไปนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้มาดูเรื่องอุกบาทในรัสเซียนิดนึงนะคะ
มีอุกบาทเส้นผ่าศูนย์กลางราวหนึ่งเมตรเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าพุ่งผ่านชั้นบรรยากาศแล้วก็มาตกพื้นในเขตอุตสาหกรรมของรัสเซียนะคะ
เขตสหพันธ์ไซบีเรียคือเป็นที่ที่มีน้ำแข็งแบบอยู่ตลอดทั้งปีนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนกลางของประเทศรัสเซียเมื่อวันที่หกเมษาเวลาประมาณทุ่มนึง
ตามเวลาท้องถิ่นกล้องหน้ารถยนต์เนี่ยเห็นจับภาพได้ว่าลอยลงมาจากอากาศนะคะ
ก็สีขาวนะฮะผ่านกลุ่มเมฆมา
จากนั้นเคราะห์ดีอย่างมากที่มันไม่ได้ไปตกโดนใครเสียชีวิต
แต่อย่างใดค่ะก็ตกลงไปในเขตอุตสาหกรรม
ทั้งนี้เขาบอกว่าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หรือว่าเมื่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ย

ตกลงในที่เดียวกันน่ะคือแม่น้ำตุงสุสกา มันเป็น ตุงกุสกานะครับเป็นอุบัติเหตุไม่เป็นเป็นอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดในโลก พุ่งมาด้วยความเร็วเท่าไหร่
พลังงานและความรุนแรงนั้นเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูฮิโรชิมา
ลูกต้นไม้แปดสิบล้านล้านต้นเลยนะฮะ
ในเขตนี้ไซเบรียถูกเผาทำลายทันที
และซากกวางนับหมื่นตัวนอนตายเกลื่อน
ก็ตอนที่ไดโนเสาร์ศูนย์พันเนี่ยเจออุกบาทอย่างนี้
แต่ว่าเจอหลายลูกไงเจอทั้งโลกเลยไง
แต่อันนี้ลูกเดียวเนี่ยซัดเข้าไปแบบแปดสิบล้านต้นนะฮะต้นไม้เนี่ยนะฮะ
ความที่อุกบาทนี้ไม่ไกลจากหลุมอุกบาทครั้งประวัติศาสตร์เขาเลยตั้งชื่อใหม่ว่า
ชื่อเดิมแต่เป็นอันที่สองนั่นก็คือตุงสุสกาใหม่
แม้ว่าตุงซุสกาแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงน่ากลัวถึงขั้นอันอันที่แล้ว
แต่มันก็สร้างความตื่นตกใจให้กับประชาชนเช่นกันเพราะมันพุ่งผ่านท้องฟ้า
ก่อนจะแตกออกเป็นสองส่วนแล้วก็พุ่งใส่แม่น้ำที่มันเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ
เขาบอกว่ามันแตกมากนะฮะมันผ่านหิมะที่หนา๑๒๐เซนติเมตร

ขณะนี้พวกเขากำลังหาทางเก็บตัวอย่างดังกล่าวขึ้นมา
เพื่อนำไปศึกษาอย่างละเอียดต่อไป

อันนี้เขาจะถ่ายเล่นกีต้าไปเจออุกบาท
อุกาบาทตกเนอะ
นี่ขนาดลูกแค่หนึ่งเมตรนะฮะ

เคยเห็นแบบว่ากับตาด้วยที่นิวยอร์ก

จ้ะพี่ได้ค่ะพี่แล้วแต่

แต่มันเหมือนกันเป็นรัฐธิอะไรสักอย่าง
ที่เกิดขึ้นมาที่ชาวต่างชาติ

คลั่งไคล้กับรัฐธิในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ

บราซิลเรื่องราวก็คงจะเกิดขึ้นนะฮะ
ที่ประเทศบราซิลอย่างแน่นอน

ยอมรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะ

อายุแค่ห้าขวบ

จะตัดแล้วก็กินอวัยวะเพศ

ศัยศาสตร์มนต์ดำเพราะว่าศพ
ที่พบอยู่เนี่ยนะตามพื้นเนี่ย
จะมีพวกเทียนเทินอะไรเนี่ย

ลีรายรอบตัวน้องไว้หมดเลย

ในวันพฤหัสที่สี่เมษายน

ทั้งแม่นะแล้วก็

พยายามที่จะแบบว่าเข้าไปในห้องนะ

ของของเธอเนี่ยนะก็อาศัยบ้านที่อยู่ใกล้กันเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจนะพังประตูเข้าไป

ยืนอยู่ข้างศพของน้องชาย

จากตามการที่เปิดเผย
ของเจ้าหน้าที่สืบสวน

มีบาดแผลแปลกประหลาดมากอย่างเช่น
ที่ศีรษะเนี่ยโดนหั่น
โดนหั่นแบบว่าบางส่วนบางส่วนออกไป
มีแผลจากของมีคม

เท้าของเด็กถูกไฟเผา

ตำรวจเนี่ยเขาก็แบบว่านาง
เนี่ยพยายามที่จะหลบหนีแต่ทั้งแม่แล้วก็ญาติเนี่ย
จับตัวเอาไว้ได้ก็คุมตัวเอาไว้นะคะ
เอ่อ รอแล้วก็เลยถามบอกว่า
เธอทำอันนี้เพื่ออะไรทำได้ยังไง
นางก็บอกนางเนี่ยพยายามล่อน้องชายเนี่ย
เข้ามาในห้องของตัวเองเพราะว่าให้มาเล่นเกม
เสร็จแล้วเนี่ยพอน้องชายเข้ามาเสร็จเนี่ยนางก็เอาหมอนเนี่ย
อุดจมูกน้องชายจนหมดสติไปใช่ในเบื้องต้นเนี่ยนะ
เสร็จแล้วเนี่ยนางก็เริ่มที่จะแบบว่า
ทำพิธีอะไรของนางต่างนานา
เด็กเสียชีวิตเนี่ยเมื่อพิสูจน์แล้วเนี่ย
เสียก่อนที่จะมีบาดแผล พิษดารต่างนานาเกิดขึ้นอ๋อ
นะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนี่ยังพบว่า
มีโทรศัพท์มือถือนะที่ถูกไฟเผาด้วยนะ
เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะจำนวนในบ้านหลังนี้นะ
เชื่อว่าโทรศัพท์เป็นของผู้ต้องสงสัย
ก็คือของนางเนี่ยแล้วก็ตั้งใจที่จะทำลายหลักฐานนะ
เพื่อไม่ให้ใครมาติดต่อนางได้ตามออนไลน์นะครับ
ตอนนี้ก็กำลังสืบสวนสอบสวนกันอยู่นะคะว่า
ระหว่างการทำพิธีบูชายันหรือติดยาเสพติดนะฮะ
ถึงได้ทำให้นางเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ
เธอก็เข้ารับการทดสอบว่าเธอเนี่ย
ยอมรับหมดด้วยว่า เป็นผู้ก่อเหตุหมดทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ยนะคะ
ทำด้วยสติภายใต้อิทธิพลของยาเสพติดยังไม่รู้
มีอยู่สองอันนี้คือยังไม่รู้เท่านั้นเอง

แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับมนต์ดำรัฐธิอะไร
เพราะว่าชำแหละศพตรงจุดต่างทั้งตาทั้งอวัยวะเพศทั้งหัว
แล้วก็เอาไฟเนี่ยวางเห็นไหมเหมือนกับวางเป็นแบบไม้กางเขนเนี่ยเราเคยเห็นอย่างนี้นะ

ก็พระอาทิตย์ตกดิน นะครับ
เอาไปถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะลูกควรจะต้องอ่าน
พ่อยอมขี่รถข้ามจังหวัดเพื่อเยี่ยมลูกในเรือนจำ ยอมเหนื่อยแค่ให้ลูกอิ่มนะครับยังไงคะ อืม
ผู้ใช้เฟซบุ๊กโกหลังเลนนะฮะเขาได้มีการเผยแพร่เรื่องราวจากประสบการณ์ตรง
หลังได้พูดคุยกับลุงคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่เป็นลูกค้าไปสั่งข้าวกล่องที่ร้าน
บอกว่าจะซื้อไปเยี่ยมลูกชายที่ถูกคุมบำบัดอยู่ที่คลองห้าปทุมธานี
โดยที่เจ้าตัวนั้นขี่รถจักรยานยนต์นะครับมาจากอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ทั้งนี้ผู้โพสต์เผยนะครับว่าคุณลุงนั้นมาขอต่อราคาทำข้าวกล่อง
จากกล่องละสี่สิบบาทให้เหลือสามสิบบาทเพราะจะต้องสั่งหลายกล่อง
เพื่อให้เพื่อนของลูกที่อยู่ในนั้นได้ทานด้วย เพราะ ไม่มีญาติญาติไปเยี่ยมพวกเขาเลยโอ้ยใจดีด้วยอะ
จำเป็นต้องต่อราคาเพราะลุงเตรียมเงินมาพอดีเพื่อซื้อข้าว
แล้วก็ฝากให้ลูกไว้ใช้ หนึ่งพัน บาท
ลุงบ้านอยู่บางเลนนครปฐมขับมอเตอร์ไซค์ไปเยี่ยมลูกที่คลองห้า
ลุงสุดยอดลุงรอลูกออกมาอย่างอิสรภาพ ธัญบุรี
เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าครอบครัวเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างเราเสมอ
วัยขนองทุกคนคุกไม่สนุกถ้าใครไม่เคยสัมผัสคงไม่เข้าใจ
ดูสิเผื่อแผ่ให้เพื่อนลูกด้วย
ไปดูครับของกรณีไฟไหม้ครับ
กำลังเข้าไปภายในตัวอาคารเช่นกันค่ะ
ซึ่งช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นนะคะเป็นช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
พบกลุ่มควันลักษณะหนาแน่นนะคะ
พวยพุ่งออกมาจากภายในตัวอาคารบริเวณชั้นเจ็ดนะคะ ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะคะก็ยังมีผู้คนจำนวนมากนะคะ
เข้าไป ใช้บริการหรือเข้าไป อยู่อยู่ภายในศูนย์การค้าดังกล่าวนะคะ
แล้วก็กลุ่มควันนั้นก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้นะคะในบางจุดนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็ทำให้มีชายสองคนด้วยกันนะคะ
ตัดสินใจนะคะกระโดด บริเวณชั้นแปดของตัวอาคารด้านหลังนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งรายนั้นน่าจะเสียชีวิตค่ะ
ขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่
ทั้งชุดประชนเพลิงนะคะเจ้าที่ดับเพลิงรถกระเช้า
รถพยาบาลจากมูลที่ต่างๆค่ะ ก็กำลังเข้าให้การช่วยเหลือแล้วก็ดูแลนะคะ
แล้วก็กำลังจัดชุดนะคะประจนเพลิงเข้าไปในตัวอาคาร
เพราะว่ากลุ่มควันภายในตัวอาคารดูจากด้านบน

เบาบางลงแล้วนะคะ แต่ทางเจ้าที่ก็ขอความร่วมมือกับ
ผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะให้ออกจากพื้นที่ค่ะ
ก็มีการกันออกจากพื้นที่ค่ะ
ไปหมดครับไปหมดเลยครับไปหมดเลยขอความกรุณาครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ กันพื้นที่นะคะออกมา
ก็พอ นี่นะฮะ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวอื่นกันต่อนะครับ

แต่ว่ามันก็ไม่เบาสำหรับคนบางคน
อย่างเช่นน้องสาวของมากกี้นั่นก็คือมารีน่า
ดันแบบว่ามีคนเนี่ยไปบอกว่านะคะ

ที่แบบไปลงกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า
นางเนี่ยเป็นกิ๊กกับพี่เขย

แค่นี้ฉันก็ว่าขำเลยนะซึ่งงานนี้ทำเอาแบบว่าน้อง สาวขึ้นมา แล้วเออแบบว่าเดือดพล่านเลยนะในลักษณะ เครื่อง ดิ
แบบนี้แล้วก็งงด้วยงงในงงงงในงง
มารีน่าเนี่ยเขาลงใน ไอ จี อย่างนี้นะใน ไอ จี ที่เราเห็นเนี่ยนะคะกับข่าวที่เป็นปัญหาเนี่ยซึ่งก็ มีแพงพิชพัฒน์
เนี่ยนะร่วมด้วยแล้วก็เมื่อในข่าวเอ่ยถึงมากกี้นะก็บอกว่ามากกี้เนี่ยเป็นเป็นมาเอ่อบอกว่ามากกี้เนี่ยเป็นกิ๊กของเป็นกิ๊กของ มีก้า อะไรว่างงงชื่อเป็นฝรั่งมีก้าเออมีก้าเป็นกิ๊กกับ นางชื่อมีก้า
มีก้านี่คือลูกมีก้ากับมีอา มีก้ามากกี้มีก้า มีก้ากับมีนาเออเขาบอกอย่างนี้ ในข่าวเนี่ยเอ่ยว่ามากกี้เนี่ยเขาบอกว่าทั้งลูกเขาทั้งสองคนเนี่ย
ของป๊อกเนี่ยนะทั้งในสถานะอดีตคือแฟนเนี่ยและในสถานะตอนนี้ก็คือแม่ของลูกจากเนี้ยนะ
มารีน่าก็มาบอกว่าตนเนี่ยไม่เข้าใจข่าวนี้จริงมันประหลาดมากนะ
มันเกิดเรื่องราวเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไง นะฮะบอกกรุณาช่วยแบบว่า
เห็นอนาคตของเด็กด้วยนะคะคือมีก้ากับมีย่าเนี่ย อืม
เพราะหลานเนี่ยเดี๋ยวโตมันก็จะเข้าใจผิดกันขึ้นมา
หรือว่าหลานจะมีความรู้สึกยังไงในเรื่องแบบนี้นะคะ
ใช่ไหม นางไม่โอเคนะคะอันนี้แรงไปนะคะ ก็เมาไปเรื่อยอะ เอออันนี้น่ากลัว
เล่นอะไรกันบ้าบอ ตอนนี้มีรายงานข่าวเข้ามานะครับว่า
ไฟเนี่ยไหม้เนี่ยนะฮะที่ชั้นแปดโซนทีเคพาร์คนะฮะ
แล้วก็ทีเคพาร์คนั้นติดนะฮะชั้นแปดติดกับโรงแรม อืม
ว่าอย่างนั้นนะฮะ ที่ว่าแบบนั้นนะครับ มันคือในอาคารไม่ใช่ที่จอดรถใช่ไหม
ใช่ใช่นะครับแล้วก็ มีคนมีหลานสาวทำงานอยู่ในตึกนี้ด้วย
แล้วติดต่อได้ยังครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีความยากลำบากในการที่จะเอารถดับเพลิงเข้าไป
เพราะว่าหนึ่งรถก็ติดอยู่แล้วและสองจะมีประชาชนที่ไปมุงกัน
แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องระวังกันสักนิดนึงนะครับ ออกมาสิ
แต่ว่ามันออกไปไหนไม่ได้จริงนะรถติดมันเคลื่อนออกไปไม่ได้อะ
หน้าที่ที่ตรงข้ามอะไรเนี่ยไอ้ฝั่งราชประลบอะ เยอะแยะมากมายเลยตรงนั้น
อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตอนนี้ส่งเข้ามานะฮะ
เพลิงสงบเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบต้นเหตุเพลิงไหม้อยู่นะฮะ
ครที่เรตติ้งสูงสุดของช่องสามเนี่ยสามปีซ้อน
มาดูเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เธอก็นำแสดงตีคู่มากับเจนนี่เทียนโพสุวรรณในเรื่องเพลิงบุญ
เธอรับบทหญิงสาว พิมาลาที่อ่อนหวานแสนดีถูกเพื่อนรักหักหลังแย่งผัว
เนี่ยนะคะถ่ายทอดอารมณ์ของคนที่หัวใจสลายได้อย่างเลิศมาก
ฉากที่เธอแบบว่ารู้ว่าสองคนมีอะไรกันอะยังติดตาดิฉันอยู่เลยแบบ
ร้องไม่ออกอะกรีดแล้วแบบโอ้โหเล่นดีมากอะพี่เติมกำกับนะ
แสดงออกมาได้ถึงขีดสุด การแสดงไปที่พูดถึงเป็นอย่างมาก
เรื่องนี้ทำเรตติ้งสูงสุดไป แปดจุดเก้า นะคะเป็นเรตติ้งสูงสุดของปีสามใน
แน่นอนบุเภสันนิวาสอเจ้าของเบลล่านี่สร้างปรากฏการณ์ต่าง
อยุธยาเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเพราะไปเที่ยวตาม นะคะเป็นกระแสการะเกด อืม
ม่วงน้ำปลาหวานก็กินตามความโด่งดังของละครเรื่องนี้

โกเออใช่นุ่งผ้า

ทำลายสถิติละครไทยกลายเป็นละครเรตติ้งระดับสูงสุดของทีวียุคดิจิทัลไป
ตอนนี้ยังไม่มีใครโค้นลงมาได้นะคะ
และปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นเบลล่ามาเล่นเป็นเรนู
สาวโสเพณีที่ต้องการหลุดพ้นจากอดีต
มีชีวิตเหมือนผู้หญิงธรรมดาตอนนี้นะคะ
แล้วเธอต้องผจญกับทั้งแม่ผัวทั้งนางสะพ้ายรองนะฮะ
ตอนนี้เรตติ้งเมื่อตอนวันที่ แปด เมษายนขึ้นไปถึง
แล้วก็มีทีท่าว่าจะขึ้นต่อไปอีก
ดังนั้น หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เบลล่าก็เลยกลายเป็นนักแสดงเป็นนางเอกที่ครองสถิติสูงสุด

ปีนี้เนี่ยกงกรรมจะทำลายจะจะเป็นสถิติเท่าไหร่
เรตติ้งจะสูงสุดของปีหรือเปล่า

เอาไปเรื่องของนิชคุณนะครับ
เผยเบื้องหลังภาพสวยของน้องนะครับ

เรียกว่าเป็นสุดยอดพี่ชายจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นพี่ชายที่รักแล้วก็หวงแหนน้องสาวมากคนหนึ่ง
ที่มีน้องสาวคนสวยอย่างคุณจานินและคุณเชอรีนนะครับ
ซึ่งเรามักจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักระหว่างพี่ชายกับน้องสาวอยู่บ่อยๆคุณผู้ชมครับ
พี่น้องแก๊งนี้ก็แท็กทีมบินรัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงลอสแองเจลิสอเมริกา
โดยหนุ่มนิชคุณนั้นได้เผยภาพเบื้องหลังการถ่ายรูปสวยให้กับทางยานินน้องสาวของเขานะครับ
ที่ถึงขั้นต้องลงไปนอนกับพื้นเลยนะฮะ

เหมือนตะกายอยู่นะเนี่ย
เห็นทั้งคนทั้งท้องฟ้าสดใสนะครับ

ซึ่งรูปที่ออกมาก็สวยทีเดียวนะครับ
สมละสมสมราคาเลยที่ลงทุนนอนลงไป
คุณหนุ่มจัดให้มายูชุดหนึ่งนะคะแบบนี้นะครับ

น้องมายูอะไม่เห็นมี เมื่อเร็วๆนี้
มั้งเมื่อสองสามวันก็ไม่ได้ว่าพระพ่อป่า

เขาเป็นลูกของวัดสุทัศน์
ช่วงหน้าก็ยังเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
มีดาราอยู่เหมือนกันนะคุณกิ๊กมายุลิน

ดรวาวเขาบอกจะแต่งงานกัน จริงเหรอ
กิ๊กมะยุลินหลังจากศึกแล้วมาเดินแบบมาเดี๋ยวมาดูกัน
เหรอฮะนี่ไม่ได้คุยแองจี้นะวันนี้นะ เออนั่นสิ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีการขอความร่วมมือนะครับ
งดผ่านเส้นทางราชประสงค์พระรามหนึ่ง ราชดำรินะครับ ทั้งหมด
เปิดทางให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย

แล้วก็เซ็นทรัลเวิลตอนนี้ประกาศปิดชั่วคราวอยู่นะครับ พี่ต้องเข้าทางเพชรบุรี

ไปถึงเรื่องราวของน้ำชาน้ำชา

ยิ้มเยิ้มแทนคำตอบจะแต่งงานหรือไม่นะฮะ
อีกคู่รักที่น่าจับตามองนะฮะ

สำหรับนักร้องสาวน้ำชา

บอกค่ำวานนี้ก็แอบมาเพิ่มความหวานนะฮะ

แถวถนนแจ้งวัฒนะนะครับคุณผู้ชมครับ

โดยก็เรียกว่ารักกันดีมานานได้พักใหญ่แล้ว
วัยวุฒิคุณวุฒิก็เหมาะสมกันดีแล้วในเกือบทุกด้านนะครับ
เมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีนะครับทางบันเทิงไทยรัฐออนไลน์
ก็ไปถามคำถามนี้กับน้ำชาเลยปรากฏน้ำชาเนี่ยเขายิ้มกว้าง
แล้วก็บอกว่าไปถามทางดรวาวเองแล้วกัน
ก็ยืนอยู่ข้างกันแต่ดรก็ไม่ยอมตอบอะไรเหมือนกันนะฮะ
มีแค่รอยยิ้มหวานเยิ้มหน้าแดงเขินนิดหน่อย
ส่งสายตาสุดซึ้งให้กับน้ำชาอารมณ์ประมาณว่าเรารักกัน
แค่เราสองคนรู้กันในใจก็เพียงพอแล้ว ยิ้มเยิ้มตอนไหนยิ้มเยิ้มตอนไหน
ตอนที่ไปถามว่าจะแต่งงานนี่ไงแบบนี้ไงยิ้มแบบนี้ ยิ้มเยิ้ม
เยิ้มเยิ้มเยิ้มเยิ้มคนมีความรักเยิ้มเยิ้มเยิ้ม
พี่ม้าตอนมีความรักยิ้มอย่างนี้ป่ะ?
ดูเอาสิ

ไม่ใช่ไม่ใช่มาขอยืมไหล่หน่อยแล้วกัน
น้ำชาพี่ม้าเป็นน้ำลาย น้ำลาย

น้ำชา ของคุณหนุ่มเป็นดรว้าว

เนยโชติกา โอ้รวยจริง

ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเธอเนี่ยทำได้แบบว่าดีมากๆเลยในฐานะที่เป็นภรรยา
ของคุณอามจันสิรินะฮะสามีสุดหล่อของเขาเลยทีเดียว

คุณไม่ได้ไปเลยนะคุณคุณขาดบ่อยนะ ติดงาน

เขาบอกอย่างนี้รายการนี้ไปออกรายการตีท้ายครัว

เป็นคนที่ดูแลเขานี่ดีมาก
รู้สึกเขาเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมาก
เนยก็บอกอย่างนี้นะบอกว่า
ก็ค่ะก็แบบว่า
สามีก็น่ารักมาก
ก็ดูแลบ้านหลังนี้ราคาอลังการมาก

แล้วก็แบบว่าเธอและสามีเนี่ยมีบ้านหลังนี้เอาไว้เนี่ย
ก็เพื่อจะเป็นแบบมรดกหรือเป็นสมบัติเนี่ยให้กับลูกต่อไปเนาะ
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้นะเนยเนี่ยนะ
เขาเนี่ยทำให้เกิดความอลังการเนี่ยนะใช้พื้นที่เนี่ย
ให้เกิดประโยชน์ใช้สอยจริงคุณรู้ไหมว่าเขาปลูกผักสวนครัวไว้ด้วยนะ
เกือบทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวตำลึงพริกขี้หนู
พริกหยวกผักคณะผักชีมะเขือเทศอะไรอย่างนี้
ก็เป็นปลอดสารพิษด้วยนี่นางก็ให้ลูกนางไม่เคยไม่เคยดูคลิปสิ
คลิปนะนางลงในไอจีหรืออย่างเงี้ยลูกกับนางก็จะไปเดิน
นางก็เป็นเฟซบุ๊คใส่กันกับดิฉันเนี่ยเนอะเอารูปไปเดินเก็บเนี่ยเนี่ย
ผักเก็บอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วลูกนางก็แบบว่า ดู
เรียนรู้เร็วมากไวมาก นี่ก็ใส่กระถางกระถางไม้อย่างเงี้ยเนอะ

ล่าสุดนะร้องไห้ไม่ยอมนอน

นี่คุณพูดเหมือนคุณนอนอยู่ข้างเตียงเขาเลยเนี่ย

คุณเลี้ยงลูกเขาอยู่เหรอคุณรู้ขนาดนั้น
แต่ฉันไม่ได้แต่ฉันไม่ได้เขียนใต้เตียงก็แล้วกัน

เหมือนพ่อ แล้วแล้วแล้วหยิบนะหยิบอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะ
อุ้ยตายมันอยู่ในบ้านไหม
ส่วนอีกคนนึงนะคะกิ๊กมะยุรินที่ไปบวชโกนหัวเลยนะคะ
ที่ประเทศเมียนมาร์เนี่ยนะคะแล้วก็ศึกมาแล้วเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภา
ก็บวชไปเจ็ดเดือนเลยที่สู่เข้าสู่ร่มกาสาวพักเนี่ยนะคะ
ตอนที่เธอสื่อออกมานะเธอก็นำคำสอนที่มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต
มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้นะในด้านธรรมะของเธอเนี่ยสุดยอดแล้ว
แต่อันนี้บทบาทใหม่ของกิ๊กมะยุลินค่ะ
นี่ หลาย คนเห็นก็ขยี้ตากิ๊กเหรอกิ๊กเหรอ แล้วเธอเดินนะแหมเสียดายไม่มี ภาพเคลื่อนไหว แฟชั่นวีคที่ผ่านมา อืม โอเคไหม
เดินสวยด้วยมีความเป็นมืออาชีพมากเรียกว่านานปีทีหนจะเห็นลุคนี้
ของ สาว กิ๊กไม่เคยเลย ไม่เคยเดินเลย
นางไม่เคยเดินนางไม่ใช่นางแบบ
ตอนนี้เนี่ยเขาคงเห็นแบบว่า ใช่ เออเขาคง คงจะเห็นว่าแบบว่าเหมือนแบบว่าอยู่ในกระแสอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ ยังไม่ทอดขาแบบ นางแบบนะ
ก็เลยเอามาเดินเป็นแบบเซเลปเป็นแบบว่าเซเลป

อันนี้เอาไปกิ๊กหุ่นดีนะอันนี้เราเอาไปใส่เล่นสงการกันนะชุด

กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคุณพลอยสจีฤทธิสินครับตอนนี้อยู่ในสายนะฮะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับ

ตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่ที่บริเวณหน้าจุดเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งจากการที่ดิฉันลงพื้นที่นะคะ แล้วก็มาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเป็นชุดสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ก็ได้บอกว่ากลุ่มเพลิงเนี่ยนะคะมีการเผาไหม้อยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ
ก่อนที่จะดูดขึ้นไปบริเวณชั้นเจ็ดก็คือเป็นชั้นที่ สูงสุดของตึกอะโอ้ โห
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการกันนะคะผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย อืม
ออกมายังบริเวณด้านนอกนะคะแล้วก็ห้ามที่ห้ามให้คนอื่นเข้าไปนะคะ
ยกเว้นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะเนื่องจากว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยค่ะ
ก็ยังคงมีรถกู้ภัยฉุกเฉินนะคะเข้ามาเสริมอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
แต่จากที่ฉันสังเกตด้วยตาเปล่านะคะขณะนี้กลุ่มควันเริ่มจางลง
แล้วก็เริ่มจะไม่มีกลุ่มควันลอยอยู่ที่บริเวณนี้แล้วนะคะ
แต่ว่าหากใครที่เข้ามาอยู่บริเวณนี้ยังยังคงได้กลิ่นอยู่นะคะ
คือกลิ่น เป็นกลิ่นแบบการเผาไหม้คือทุกคนอาจจะต้องสวมแมสนะอืม
เพราะว่ากลิ่นค่อนข้างรุนแรงมากคือแต่ยังไม่แน่ใจว่าการเผาไหม้นี้เนี่ย
เกิดจากอะไรแล้วก็เผาไหม้อะไรที่อยู่ด้านในค่ะ
คือเจ้าหน้าที่กำลัง มีการระบายควันเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบด้านใน
เห็นว่าด้านในเพลิงน่าจะสงบลงแล้วค่ะ
ครับคุณพลอยสจีครับขอโทษนะฮะตกลงแล้วเนี่ย

ก็คือเบื้องต้นเนี่ยมีผู้กระโดดลงมาจากชั้นบริเวณชั้นเจ็ดด้วยนะคะ
จากหนีควันไฟนะคะช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ก็คือมีการหนีควันไฟออกมาจากบริเวณตัวตึกค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็ได้ส่งนะคะที่โรงพยาบาลจุฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อืมครับ
แล้วในเบื้องต้นนี้กรณีที่รถดับเพลิงเข้าไป
หรือว่าคนที่จะเข้าไปช่วยผู้ประสบภัย
เห็นบอกว่ามีกรณีที่เข้าลำบากเนื่องจากรถเยอะ

ใช่ค่ะเนื่องจากว่าเอ่อบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
เป็นจุดที่รถติดในช่วงกรณีเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้อยู่แล้ว
ในทุกๆวันยิ่งมีเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้
ก็ยิ่งติดเข้าไปอีกเลยค่ะขณะทีมข่าวมาทำข่าวเอง
ยังต้องแบบว่ามีการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็มีการขอทางนะคะกับกู้ภัยเนี่ยมีการขอทางตลอด
มาตลอดเวลาแล้วก็รถค่อนข้างติดมากเลยทีเดียวนะคะ
บริเวณถนนราชปารภแล้วก็บริเวณเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ครับ แล้ว
แล้วเพลิงนี้สงบลงไปเองหรือว่าใช้รถดับเพลิงสกัดคะ
เบื้องต้นเนี่ยใช้รถดับเพลิงแล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่เข้าไปสกัดค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการระบายควันนะคะเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะว่าควันนี้ค่อนข้างเยอะมากค่ะจากการสอบถามเจ้าหน้าที่
อืม ส่วน อื่นๆ ผู้ได้รับบาดเจ็บ หรือ ผู้เสียชีวิตยังไม่มีเพิ่มเติมนะครับ น่ากลัว ใช่ค่ะส่วน ค่ะ
ค่ะเบื้องต้นก็คือมีผู้กระโดดลงมาเนี่ยจำนวนสองคนนะคะ
คนนึงเนี่ยเอ่อเห็นรายงานนะคะเบื้องต้นว่าถูกนำส่งโรงพยาบาลจุฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะคะยังไม่ได้รับการยืนยันว่า ส่งโรงพยาบาลไหน
แล้วก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตจริงหรือไม่นะคะ ค่ะอ๋อยังไม่ยืนยัน
แต่ว่าคนอพยพมาหมดแล้วใช่ไหมฮะหรือยังมีติดค้างไหมครับ
ใช่ค่ะเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าด้านในไม่มีผู้ติดค้างนะคะ
ครับผมกลุ่มควันหรือไฟได้มีเข้าไปอยู่ในส่วนของห้างสรรพสินค้าบ้างไหมฮะ
เบื้องต้นไม่มีนะคะเพราะว่าตึกเนี่ยอยู่บริเวณด้านหลังเลยนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้อย่างรวดเร็ว
หมายถึงว่าควบคุมแสงเพลิงเนี่ยค่ะได้อย่างรวดเร็ว
ตอนนี้ก็คืออยู่แค่ขั้นตอนการระบายควันที่ค่อนข้างเยอะมากอย่างเดียวค่ะ

คุณพลอยสจียังเกาะติดอยู่ใช่ไหมคะอยู่ตรงบริเวณไหนคะ
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ตรงหน้าบริเวณจุดเกิดเหตุ
ครับผมขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวยังไงจะตามเรื่อยนะฮะ ค่ะ

ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะฮะตอนนี้ก็ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ตรงนั้นแล้ว
มีข่าวอะไรมานำเสนออีกไหม

ก็มีสิมีสิมีสิ
ของคุณหนุ่มไง อะไรฮะ
อันไหนล่ะกำลังดูอยู่กำลังดูอยู่นะครับ
จนกระทั่งจนกระทั่งย้ายเจ้าของเปลี่ยนเจ้าของจนตอนนี้นี่โดนไฟนี่หลายทีแล้วนะพี่
ก็ตอนนั้น เขาเล่าถึงอาถรรพ์อะไรกันอยู่แต่เราอาจอาจจะยังไม่พูดเอาให้มันเรื่องมันจบจบอันนี้ไปก่อนนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยนะฮะทางคุณพินิษฐ์อารยศิลปธรนะฮะผอ.
ว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณอาคารสำนักงานเป็นห้องเก็บเอกสารนะครับ
ที่มีพื้นที่ไม่กว้างนักโดยวัตถุต้นเพลิงนะครับเป็นกระดาษ
จึงทำให้มีควันมากนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย
ผู้ว่าเองได้ไปถึงที่เกิดเหตุแล้วด้วยนะครับ
ไปแล้วไปแล้วนั่นอัศวินขวัญเมือง

ตอนนี้มาดูคุณโป๊ปธนวัฒน์นะคะพี่พี่พี่พี่พี่พี่โป๊ป
ของเราเนี่ยนะฮะก็มีข่าวเรื่องอะไรต่างอยู่เรื่อยเลยโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงของพี่โป๊เขาเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เจออีกเรื่องหนึ่งเข้าไปแล้วมีคนปลอมทวิตเตอร์แล้วก็ประกาศหาคู่

เขาบอกว่ามีคนปลอมทวิตเตอร์เป็นพี่โป๊ปแล้วก็ประกาศหาคู่
ถามว่ากลัวมีคนแอบอ้างไหมก็รู้สึกว่าอาจจะทำให้คนเข้าใจผิด
ก็บอกตรงนี้แล้วกันนะครับว่าไม่ใช่เราเล่น
แล้วมีการแอบอ้างชื่อเราไปทำอะไรหลายอย่างจะดำเนินการอะไรไหม
แต่ไม่รู้จะไปห้ามไปสั่งเขายังไงต้องให้แฟนหรือบุคคลทั่วไปที่มาเสพนั้น
คนก็น่าจะรู้แหละเรื่องนี้ผมเฉยถ้าหากว่าเขาเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดี
คงมีแฟนคลับหรือประชาชนที่รับรู้เอาไปจัดการเองหรือมั้งอันนี้ก็จริงนะเออ นะ ครับ
คุณโป๊ปก็บอกว่าถ้ามันมีอะไรที่ทำเลยเถิดมากเนี่ย
ผมก็ต้องให้ถึงเรื่องนั้นก่อนผมถึงจะรู้ว่าต้องแจ้งความหรือเปล่า
ต้องปิดเพจไหมหรือว่าให้ผู้จัดการให้บอกว่าต้องปิดเพจหรือเปล่า
จะมีลักษณะของการเอาไปทำบุญทำเสื้อเพื่อทำบุญเราไม่เกี่ยวข้องบ้าง
ก็มีนิดหน่อยแต่ให้คนรู้จักไปบอกเขาว่าทำอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ควรทำเขาก็ปิดไปอ๋อเออเรื่องเสื้อเคยได้ยินอยู่
อยากบอกว่าอยากบอกอะไรคนที่สวมรอยทำอย่างนี้บ้างคะ
บอกว่าไม่ใช่สวมรอยแค่ผมล็อกสวมรอยทุกคนเลย
ถ้าทำแล้วช่วยส่งเสริมเขาช่วยเป็นในทางที่ดี
หมายถึงศิลปินดูดีไม่เป็นไรถือว่าส่งเสริมความดีกันไป
แต่ถ้ามาหลอกกันเป็นมิจฉาชีพมาหลอกเงินไม่อยากให้ทำ

เพราะมันทำให้เราเสื่อมเสียได้เออคนดังก็เหนื่อยเรื่องนี้เนอะ

ก็มีอัปเดตนะ โอเค

เขาก็ได้อยู่บนอาคารด้วยนะฮะขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้
ก่อนที่พระเอกหนุ่มนั้นจะรีบอบพยพลงมาด้านล่างได้อย่างปลอดภัย

นี่ในมุมของคุณพีชพัชระนะครับ
เมื่อตอนหกโมงหกโมงครึ่งนะคุณโดมก็อยู่ในนั้น

ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงตอนนี้ห้างเขาต้องปิด
เขาต้องเขาเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปปฏิบัติหน้าที่
เขาไปทำงานนะคะตอนหกโมงครึ่งแต่เขาออกมาได้แล้ว

เขาคงไปร้องเพลงในงานนี้แหละ

ไปกันเต็มเลยก็ช่วงหน้างานเนอะ
ตอนนี้คนลาลากับสงการกันเยอะ

เมาไม่ขับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร

เอาละครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับ